เพราะผมก็ติสต์เหมือนกันแบบว่าอินดี้ครับ

ในไทยผมไม่ค่อยประทับใจอะไรสักเท่าไหร่

ผมไม่ค่อยได้สู้ในไทยมากเท่าไหร่

เมื่อก่อนพี่ชายผมมีแฟนเป็นฝรั่ง

ก็ไปจีบเขาก็ส่งติ๊กเกอร์

เจอหน้าเขาก็ซื้อผลไม้ไปให้เขา

เขาชอบมาหาแฟนพี่ชายผม

ครั้งหนึ่งในชีวิตนักมวยของเราอะแบบว่า
ความฝันของผมเลยมันเป็นความฝันแบบว่าอยากไปสู้ในวัน
แบบว่าเสนอผมไป ให้พี่ชาตรี
ผมก็เคยสองปีที่แล้วผมเคย เสนอตัวเองเข้าไป
แต่มันก็ยังไม่ได้ก็บอกพี่ชาตรีผมอยากอยากขอโอกาส

ผมก็บอกผมก็เขียนไปผมไม่ต้องการเงินผมก็เขียนไป
ผมก็รอมาประมาณสองปีแล้วก็แบบว่ามันไม่ได้อะมันไปไม่ได้
ก็ดีใจมากที่ได้สู้ในวัน
พยายามโฟกัสครับบู๊
เพราะทางวันมันก็อยากให้มวยออกมามัน

พยายามบู๊สู้สุดหัวใจอะไรประมาณนี้

ดีใจครับแบบว่าโอ้โหได้ต่อยน็อ

เหมือนทุกคนไม่ไม่เข้าใจ
แต่ทุกคนเสียงผมแหลมตอนนั้น
ตอนที่ผมขึ้นไปบน

แต่ผมก็ไม่ไม่ได้เป็นการดูถูกเขา
ผมก็ดึงสติกลับมาเพราะผมก็หลุด

ดีใจที่ได้สู้กับเขาและชนะเขามาได้

ผมแทบยังไม่ได้เห็นเงินด้วยซ้ำเพราะ
ผมก็โอนให้แฟนหมดเลยผมก็ไม่เห็นเงินเลย

คือพี่พี่น้องญาติผมต่อยมวยมาตั้งแต่เด็กเลย

เราก็ไปวิ่งกับเขาไปซ้อมกับเขา
ก็ก็คิดครับผมก็ต่อยตั้งแต่เจ็ดขวบครั้งแรก
แม่ก็พาไปต่อยที่บาร์ผมก็

ผมไม่ค่อยเก่งอะแพ้บ่อยอะไรแบบนี้ผมก็เลยบอกว่า หงุดหงิดตัวเองก็แบบว่าไม่เอาไม่ต่อยแล้ว เรายังเรียนไม่มากพอเรายังไม่รู้มากพอ พอเราฝึกหนักขึ้นพอเราชนะแล้วมันก็สนุก
สนุกมากขึ้น มีสไตล์ของตัวเองมากขึ้นก็สนุก
ผมคิดว่าตอนสิบเจ็ดครับเริ่มโตแล้วตอนนี้ก็ทำน้ำหนักไม่ค่อยได้แล้ว
พอไปชกที่ราชดำเนินครั้งแรกก็ชนะแล้วตอนนี้ผมเป็นคนที่ทำน้ำหนัก ไม่ไม่ค่อยเก่ง
แล้วก็ตัวใหญ่เร็วด้วยก็เลยไปชกเมืองนอกอะไรแบบนี้ครับ
ในไทยผมไม่ค่อยประทับใจอะไรสักเท่าไหร่ นอกจากเมืองนอก
ผมไม่ค่อยได้สู้ในไทยมากเท่าไหร่
ปีหนึ่งผมจะต่อยสองครั้งเพราะผมก็ติดเหมือนกันแบบว่าอินดี้ครับ
ปีนึงต่อยสองครั้งเราก็บอกเฮ้ยมึงเอาอะไรมากินวะ
ปีหนึ่งต่อยสองครั้งก็พอแต่ผมชอบแบบนี้สไตล์แบบนี้แบบว่า
ปีหนึ่งสองครั้งอะไรแบบนั้นแล้วต่อยแล้วก็หายไป
เขาบอกเดี๋ยวไอ้นี่จะดังนะต่อยมวยแบบนี้
แล้วผมก็หายไปเลยผมก็หายไปเลยก็หายไปเป็นปีแล้วก็ค่อยกลับมาต่อยอีก
ปีหนึ่งต่อยครั้งหนึ่งสองครั้งอะไรแบบนี้
ตอนแรกไม่ได้คิดอะไรแบบแค่ต่อยเพื่อสนุกเฉยอะไรแบบนี้
ไม่ได้ต่อยแบบจะเอาเงินเยอะๆหรือว่าอะไรแบบนี้
แล้วก็ไปต่อที่รัสเซีย ไปจีน อิตาลีฝรั่งเศสอย่างเงี้ยพาไปครับ
ที่ผมประทับใจก็คือรัสเซียผมชนะอิสลาม
ผมก็ประทับใจมากก็เลยแบบว่าเป็นไฟล์ที่ยากอะ
เขาชนะพี่ชายผมด้วยแล้วผมก็ต้องไปสู้กับเขา
แล้วผมก็ชนะมาได้ก็แบบโอ้โหประทับใจมากเลย
ก็ภูมิใจทำให้ที่บ้าน มีรายได้มีไม่ต้องลำบาก
บอกแม่ไม่ต้องลำบากแล้วนะ ทำได้แล้วอะไรแบบนี้
ตอนนี้มันก็ยังไม่เรียกว่าจุดสูงสุดแต่มันก็แบบว่า
ผมก็มีชื่อเสียงระดับหนึ่งแล้วก็แบบว่าดีใจแล้ว
พิสูจน์ตัวเองได้แล้วว่าเราไปชกวันแล้วเราชนะ
ว่าของจริงแล้วอะไรแบบนี้
พ่อผมก็เหนื่อยเหนื่อยด้วยกันมาครับเหนื่อยด้วยกันมาตลอด
ก็ขอบคุณพ่อที่ อยู่เคียงข้างกันเหนื่อยด้วยกันมา
เช้าเย็น ก็ขอบคุณมาก
แล้วเราจะเป็นแชมป์ด้วยกันผมอยากเป็นแชมป์ร่วมกับพ่อ
ก็ขอบคุณที่ติดตามเชียร์ผมตลอดก็ติดตามต่อไปครับ
ผมจะเอาแชมป์กลับบ้านเราให้ได้ครับ
ก็ตอนเด็กๆผมเห็นโปสเตอร์มันเป็นแชมป์สี่แชมป์

ก็เลยแบบว่าเชียร์ที่พี่ชายเชียร์ผมก็เลยแบบเชียร์ตาม
ตอนเด็กเรามองเราก็ไม่รู้หรอกครับว่านี่คือทีมอะไร
แต่ชอบเพราะเห็นว่ามันเป็นแชมป์เยอะดี
น่าที่จะเก่งอะไรประมาณนี้
ผมก็ไป แฟนแฟนแฟนพาไปผมก็ไปอยู่

ผมก็เลยอยาก ครั้งหนึ่งอะก็เลยไป
ใช่ครับ เตะบอลอยู่เป็นประจำครับชอบชอบเตะบอลด้วย
พี่ชายเปิดสนามบอลผมก็เลย ลงไปเล่นกับเขา

เขาบอกว่าโอ้เล่นเหมือนคาวานี่เลยแล้วใครจะกล้าเข้าบ
ลเนี่ยเล่นแบบเนี้ย ภูเขาหรือทะเลครับ เอเชียหรือยุโรปครับ ทะเลครับ ยุโรปครับ
ล็อกหรือป๊อปครับ ล็อกครับ

งูหรือจระเข้ครับ จระเข้ครับ

ฤดูร้อนหรือฤดูหนาวครับ ฤดูหนาว